คุณติ๊กเศรษฐาโสรินของเราท่าเขาเป็นไงนะคุณ

ไม่รู้ว่าเป็นรักหรือว่าเป็นเลข
แต่คุณติ๊กเศรษฐาโสรินวันนี้เขาพาไปแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของนครพนม
เป็นแลนด์มาร์คที่ทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวลาว
แห่มากราบไหว้บูชาและขอตัวเลขกันด้วยนะครับ
ตามคุณติ๊กเศรษฐาโสรินไปเลยแต่ว่าเขาไปร้องเพลงจีบสาวเรนูนครอยู่ด้วย

เรนูนคร

ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ถ้าพูดถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ

แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จัก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดนครพนมนะครับ
ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
ได้พบนวลนาง
ดังเหมือนต้องมนต์
มหานครพนมทั้งทีขอร้องเพลงจีบสาวเรนูหน่อยนะครับ
ก็คือองค์พญานาคศรีสัตนาคราช

มีอำนาจเหนือกว่าพญานาคทั้งหลายในสองแผ่นดินไทยลาว
การอัญเชิญและบวงสวงเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพัน

ความศักดิ์สิทธิ์ของพญาศรีสัตนคราช

เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากครับ
อย่างคุณพี่ท่านนี้ก็ได้นำไข่ไก่กว่า หนึ่งพัน ฟอง
มาแก้บนหลังจากมาบนบานเอาไว้ว่า
ขอให้ครอบครัวผ่านเรื่องราวร้ายไปได้
จากนั้นสิ่งดีก็เกิดขึ้นในชีวิต
จึงกลับมาแก้บนตามสัญญา
ที่ให้ไว้กับพญาศรีสัตนคราช ขอเรื่องร้ายกลายเป็นดี ทีนี้ก็ เราก็ได้สำลิดผลตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ วันนี้สำลิดผลก็เลยมาบอกมาแก้บนค่ะ สมความมุ่งมา่ปรารถนาจริงๆค่ะ ไม่นึกไม่ฝัน

กล่าวเอาไว้ว่าทางฝั่งไทยและฝั่งลาว
ต่างก็มีกษัตริย์แห่งนาคาราชหรือนาคาธิบดี
เชื่อกันว่าท่านเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว

ส่วนฝั่งไทยคือพญาศรีสุโธนาคราช

เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย
แต่เป็นพญานาคที่มีเสียนเดียว
สองพญานาคคู่นี้เป็นสหายกัน

หากมีเรื่องอันใดก็จะช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่
ใครที่เดินทางมาจังหวัดนครพนมแล้ว
ยังไม่เคยมากราบไหว้ขอพรพญาศรีสัตนคราช
ลองมากราบไหว้ขอพรท่านดูนะครับ
เพื่อจะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ส่วนผมและทีมงานก็ไม่พลาด
จะลองกราบขอพรท่านดู
เพื่อจะสมหวังกับเขาบ้าง
เอาเป็นว่าขอให้รวยกันทุกคนนะครับ
มีความเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้ที่เฝ้าขุมทรัพย์นะครับ
และจะบันดาลโชคลาภให้กับผู้ที่กราบไหว้บูชา
และผมก็ขอเป็นตัวแทนขอให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวี

ในสิ่งที่ตัวเองต้องการกันทุกคนนะครับ
เศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ